หลังจากที่มีการออกหมายจับนะคะนายแดรันยังสามีของซาร่าคาซิงกินี
ในฐานะเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยก็มีการรวบตัวได้แล้วนะคะ
คาด่านตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตตอนนี้กำลังเตรียมคุมตัว
เข้ามาในกรุงเทพมหานครเพื่อสอบปากคำเนี่ยค่ะ
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
ได้รับรายงานจากกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตเนี่ยประสานงานมาบอกสามารถ
จับกลุ่มตัวนายแดรันยังฮุนชัยชาวสิงคโปร์
หรือแดรันยังผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชน
ที่เดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณผู้ชม
คาดว่าน่าจะนำมาสอบปากคำได้ในวันนี้นะคะ
ส่วนการดำเนินการในชั้นสอบสวน
พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว

แล้วก็จะทำใบคำร้องคัดค้านการประกันตัว
ในการยื่นฝากขังต่อชั้นศาลด้วยค่ะ
ตำรวจตมเนี่ยซึ่งเราได้แจ้งเขาไปว่าเป็นผู้ต้องหาของเราเนี่ย
เข้าใจว่าตมจะเป็นเป็นผู้จับโดยการประสานงานของพนักงานสอบสวนที่ภูเก็ตครับ
ถ้ายังไม่มีหมายจับก็ยังยังไม่สามารถควบคุมตัวได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไป สอบสวนขยายผลแล้ว
ว่าถ้าเขามีส่วนช่วยเหลือในการกระทำความผิด

ต้องออกหมายจับก่อนนะครับถึงจะควบคุมตัวได้
พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันนะคะว่าการจับกลุ่มนี้เป็นการจับกลุ่ม
ของเจ้าหน้าที่สำนักตรวจคนเข้าเมือง
ขณะที่ตัวผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการเดินทาง
ยื่นเอกสารออกนอกประเทศภายในท่ากาศยานภูเก็ต
ซึ่งปลายทางก็คือสิงคโปร์นะคะ
โดยสามารถจับกลุ่มตัวได้ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
แล้วก็มีการประสานส่งข้อมูลให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพื่อที่จะรับตัวมาสอบปากคำตามขั้นตอน
แล้วก็จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงาน
ว่ามีผู้ติดตามเดินทางด้วยหรือไม่นะคะ